ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาฏ

หลายหน่วยงานครับได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติครับ
เช่นเดียวกับวัดไตรมิตรวิทยาบราม

ได้นำคณะสงฆ์หนตะวันออกทั้งห้าภาค
รวม ยี่สิบสี่ จังหวัดเจริญพระพุทธมนต์

เพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคลนะครับ
ที่วัดไตรมิตรวิทยารามได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนตร์

แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศ

เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา แปดสิบหก พันศา
สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก
เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาบราม

ได้นำเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาค
และคณะสงฆ์หนตะวันออกทั้ง ห้า ภาค ยี่สิบสี่ จังหวัด

ร่วมกันสวดพระพุทธมนต์นวัคคหายุทธสมธรรม
ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับ

จาก ยี่สิบสี่ จังหวัดมาประกอบพิธี
ขณะเดียวกันได้จัดพิธีบายสีสู่ขวัญ
เลิมพระเกียรติสืบดวงชะตาตามแบบประเพณีไทยโบราณ

ซึ่งมีพระสงฆ์จากวัดต่างกว่า ห้าร้อย รูป
และพุทธศาสนิกชนมาเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากครับ
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกานะครับ
โดยงามราชการในพื้นที่จัดกิจกรรม

หลังจากนั้นจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนตร
ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาฏ
รัชกาลที่เก้าที่วัดไตรมิตรวิทยารามแห่งนี้นะครับ

ได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพร

ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาของวันพรุ่งนี้
โดยในช่วงเที่ยงตรงของวันพรุ่งนี้นะครับ
ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ยิงสลุดปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด

และวันนี้ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

คนไทยร้องเพลงสะดุดีพระแม่เจ้าพร้อมกันทั่วประเทศ

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรีเชิญชวนกัน
ในรายการศาสตร์แห่งพระราชานะครับ